ไปดูต่อกันที่พี่ลาล่าอาสยามกันหน่อยดีกว่านะฮะ
เปลี่ยนไปป่ะเนี่ยคนอื่นเขากักตัวอยู่บ้านมีแต่น้ำหนักพุ่งทะยานขึ้นพลวด
แต่สำหรับสาวคนนี้บอกเลยว่าผอมเปรียวลงแน่นอนนะคะ
สวยสดใสนะคุณนะหลายคนโฟกัสก็เป็นเรื่องของรูปร่างแหละ
บอกว่าเออดูดีขึ้นนะดูผอมเพลียวขึ้น
ดูแปลกตาไปจากช่วงก่อนหน้านี้
หลายคนอยากรู้เคล็ดลับเหมือนกันว่ากักตัวอยู่บ้านยังไงถึงได้ดูดีขึ้นขนาดนี้
เพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนอย่างที่บอกกันไปอยู่บ้านเพลินทานเพลินไปหน่อย

งานนี้เธอบอกหมดเปลือกเลยบอกว่าที่ผอมลงได้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเข้ารับคำแนะนำเรื่องโภชนาการกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่ลาล่าเองบอกว่าก็เคยทุกข์ใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าด้วยความเป็นผู้หญิงเนาะน้ำหนักส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องซีเรียสนิดนึง
บอกว่าน้ำหนักมากถึงหกสิบห้ากิโลกรัมเลยค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยความตัวเล็กด้วยสูงไม่มากน้ำหนักมันมากกว่าส่วนสูง
หลายคนทักนะคะคือคนไปคอมเมนต์ด้วยในโซเชียลบอกว่าอ้วนบ้างล่ะ
ถึงขั้นที่มีคอมเมนต์แรงอย่างที่คราวนู้นน้ำหูน้ำตาไหลกันมาแล้ว
บอกว่าอ้วนเหมือนอึ่งอ่างโอ้โหคุณผู้ชมคำพูดเหล่านี้มันจี๊ดใจเธอมากค่ะ
ก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักอย่างจริงจังหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ
เธอบอกเลยว่าการเอาชนะใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก
เพราะว่าต้องงดสิ่งที่ชอบทานหลายอย่างลดปริมาณอาหารลง
แต่ตัวเธอพิสูจน์แล้วนะคะว่าถ้าทำได้ทุกคนก็จะมีรูปร่างและสุขภาพที่ดีขึ้น
เห็นแบบนี้แล้วนะคะหลายคนก็ถามไปถึงหนุ่มเล็กอยู่เหมือนกันว่าเล็กเจษดาเนี่ย
ถูกใจกับหุ่นนี้มากขนาดไหนค่ะ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมนะคำว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าผอมลงหรือเปล่าเนี่ย
ควรจะลืมออกไปจากโลกนี้ได้แล้วมันไม่ใช่คำทักทายที่ดี
เอาเป็นว่าเวลาคุณเจอใครเพื่อนคุณเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทก็ตาม

แค่นั้นจะน่ารักกว่าที่จะไปทักทายในเรื่องของรูปร่าง
ขึ้นหรือเปล่าผอมลงหรือเปล่าเก็บไว้ไม่ต้องทัก
สำหรับผู้หญิงจริงคุณผู้ชายเองก็กังวลเหมือนกันนั่นแหละ

ถ้ายังอยากรักษามิตรภาพดีเอาไว้นะ

อันนี้โอเคอยู่นะ